แล้ววันนี้วันที่หนึ่งก็เป็นวันแรกที่เปิดให้มีการลงทะเบียน
หมอพร้อมเพื่อที่จะจองคิวในการฉีดวัคซีนกันด้วย

เพราะว่าตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาพอเปิดระบบประมาณเก้าโมง
ก็คือเข้าไปแล้วเหมือนกับระบบมันรวนแล้วก็มันแฮง
แต่ว่าล่าสุดที่เข้ามาก็คือ
เมื่อสักครู่นี้เองดิฉันลงทะเบียนสำเร็จแล้ว
คือลงทะเบียนตั้งใจจะจองให้คุณพ่อคุณแม่นะ
เพราะว่าอายุเรามันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์แรกอยู่แล้ว
ตอนที่บอกว่าจะต้องลงทะเบียนให้กับคนอื่นในครอบครัว
มันก็จะต้องเข้าไปในเมนูอื่นด้วย
ต้องมีเมนูอื่นเพราะฉะนั้นต้องศึกษาวิธีการนิดนึงนะคะ

พอเราลงทะเบียนแล้วเราจะไปลงให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะต้องยังไง

มันถึงจะสามารถเข้าไปเพิ่มรายชื่อของพ่อกับแม่ได้

ศึกษากันนิดนึงนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
วันนี้เป็นวันแรกของการลงทะเบียนนะคะ

ส่วนใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ไปแจ้งอสมที่ใกล้บ้านที่สุดนะคะ
สำหรับความต้องการในการฉีดวัคซีนรักษาโควิดสิบเก้า

ส่วนเรื่องของตัวเลข
ผู้ป่วยติดเชื้อและผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า
วันนี้ผู้เสียชีวิตเยอะ
รับเดือนใหม่นี่ตกใจสะดุ้งกับตัวเลขเลยนะ
ใช่ค่ะแล้ววันนี้คือเยอะที่สุดนะคะ
ส่วนผู้ที่ติดเชื้อเพิ่มเติมวันนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด รายค่ะ
ทำให้ผู้ป่วยสะสมตอนนี้นะคะ หกหมื่นเจ็ดพันสี่สิบสี่ รายค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ
ที่ทั้งประเทศมีผู้เสียชีวิตมากที่สุด

ผู้เสียชีวิตสะสมสองร้อยยี่สิบสี่ศพค่ะ

สองหมื่นแปดพัน จำนวนนี้อาการหนักค่ะ แปดร้อยยี่สิบเก้า ราย
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจถึงสองร้อยเจ็ดสิบรายนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ระบุว่าการเสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด ศพรายนี้
ผู้เสียชีวิตมีอายุตั้งแต่สามสิบเก้าถึงเก้าสิบปีค่ะ
เบาหวานเก้ารายโรคหัวใจสี่รายไขมันในเลือดสี่ราย
หลอดเลือดสมองสามรายมะเร็งสองรายอ้วนสองราย
อดเรื้อรังสองรายไตเรื้อรังสี่ราย
เป็นผู้ป่วยติดเตียงสี่รายและไม่มีโรคประจำตัวคือเสียชีวิต
เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า สี่ ราย

คือสัมผัสผู้ใกล้ชิดในครอบครัวของตัวเองนี่แหละนะคะ
ดังนั้นทำให้เห็นว่าตอนนี้เชื้อไม่ได้อยู่นอกบ้าน
แต่มีคนไปเอามาจากนอกบ้านแล้วกลับเข้ามาในบ้าน
แล้วก็มาติดกันในบ้านเนี่ยนะคะ
ดูกรณีผู้เสียชีวิตรายล่าสุดที่เพชรบุรีกันหน่อยนะคะ
ผู้เสียชีวิตรายนี้ชื่อว่านางสาว
นัด ขออภัยนะคะ
นาฏนัดดานิติพลอายุห้าสิบแปดปี
เสียชีวิตก่อนที่ตัวเองจะทราบด้วยซ้ำนะคะว่าติดโควิด สิบเก้า
คือคนใกล้ชิดให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ได้พูดคุยกับนางสาวนานัดดาค่ะ
เจ้าตัวก็บอกว่าตอนนี้ป่วยนอนอยู่ที่คอนโด
แต่หลังจากนั้นเงียบหายไปสองวันค่ะ
ก็เลยไปตามซิว่าเป็นยังไงบ้างไปดูที่ห้อง
พบว่าเสียชีวิตแล้วนะคะโทรแจ้งตำรวจค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจให้โรงพยาบาลตรวจพิสูจน์ศพ
มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่ต้องตรวจเพิ่มเติมนะคะ
เนื่องจากพื้นที่เกิดเหตุอยู่ใกล้กับคลัสเตอร์สถานบันเทิงที่หัวหิน
อีกทั้งผู้เสียชีวิตเป็นผู้จัดการโรงแรมแล้วก็เป็นผู้จัดการรีสอร์ท
ดังนั้นค่ะก็นำศพส่งจากวัดหนองแจงอำเภอชะอำ
อย่างไรก็ตามนะคะเมื่อผลการตรวจพิสูจน์ทางสาธารณสุขเพชรบุรีพบว่า

ญาติญาติตัดสินใจทำพิธีชาปนกิจศพที่วัดหนองแซงนะคะ
เมื่อเย็นวันที่สามสิบเมษายนทันทีตามหลักเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะที่อ่านไปที่ย้ำไปก็คือ
ติดในครอบครัวนี่แหละบางที อาจจะละเลยอยู่นะคะ
รับประทานอาหารยังคงนั่งรับประทานโต๊ะเดียวกันนั่งด้วยกัน

แต่พูดอย่างนี้ก็คือจริงมันค่อนข้างกันยาก
ถ้าคนในครอบครัวส่วนใหญ่เวลาเราอยู่ในบ้านเราก็ไม่ได้สวมหน้ากากแล้วใช่ ไหมคะใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้ายังมีคนในบ้านที่ต้องออกไปข้างนอก
บางทีก็ต้องเซฟตัวเองช้อนกลางต้องมี
คือไม่ใช้ช้อนร่วมกันหรือว่าแยกแก้วน้ำอะไรต่าง
ช่วงนี้ทานแบบบุฟเฟ่ไปก่อนเนอะ